หลังจากนายทักษิณชินวัฒน์นะครับถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ล่าสุดมีคำสั่งให้ชุดเคลื่อนที่เร็ว
ชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยครับมาดูแลความปลอดภัย
เพราะนะครับอาจจะมีผู้ไม่หวังดีมาก่อความวุ่นวายนะครับ
ไปดูครับที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรแปดสิบแปดพันศานะครับโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่นายทักษิณเนี่ยรักษาอาการป่วยอยู่ที่ชั้นสิบสี่นะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีกำลังตำรวจมาดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
พลตำรวจตรีนครินทร์สุคลทวิทย์นะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก
มีบันทึกด่วนที่สุดครับมีบันทึกข้อความด่วนที่สุดเรื่อง จัดชุดเคลื่อนที่เร็ว
สนับสนุนสนปทุมวันเนื่องจากมีผู้ต้องขังสำคัญของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งอาจมีบุคคลไม่หวังดีก่อเหตุวุ่นวายนะครับ
จนทำให้กระทบต่อการควบคุมตัว เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
จึงจัดกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับสนับสนุนประกอบด้วย สารวัตรผู้ควบคุมหนึ่งนาย
รองสารวัตรหัวหน้าชุดหนึ่งนายตำรวจฝ่ายปราบปรามสี่นาย
โดยให้เตรียมพร้อมสามารถเรียกได้ภายใน สิบห้า นาที
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ
ขณะที่นายนัสทีทองปลาดนะครับ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้นายทักษิณยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนการนะครับเข้าเยี่ยมเนี่ยก็ยังไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมนะ
เนื่องจากยังอยู่ในช่วงกักโรคห้าวันครับ
ก็คือสิ้นสุดเมื่อไหร่ถ้านับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
หลังจากนะครับ ช่วงนั้นไปแล้วจะสามารถเยี่ยมได้ตามปกติ
ซึ่งจะอนุญาตให้บุคคลเข้าเยี่ยมนายทักษิณ
เป็นหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ที่จะต้องมีการแจ้งชื่อมาตามระเบียบสิบรายชื่อ
ซึ่งขณะนี้นะครับมีการแจ้งเข้ามาแล้วครบสิบรายชื่อ
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครบ้างนะครับ
โดยทั้งหมดนะครับจะสามารถเข้าเยี่ยมคุณทักษิณได้
เริ่มต้น ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ครับ
อยากให้ตรวจสอบป่วยจริงหรือเปล่า
อยากให้ตรวจสอบว่าปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องขังคนอื่นไหม
อันนี้ใครล่ะที่บอกว่าอยากให้ตรวจสอบ
ยื่นเรื่องเลยนะคะถึงกระทรวงยุติธรรมค่ะ

ก็คือกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศ

บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้
เห็นไหมมีป้ายถือเอาไว้แบบนี้ดูป้ายมีอะไรบ้าง
คุกมีไว้ขังคนจน ทักษิณติดคุกวันเดียวก็ป่วยทันที
แล้วก็มีอีกป้ายหนึ่งนะคะที่เขียนเอาไว้เหมือนกับเป็นการแสดงออก
เชิงสัญลักษณ์อะค่ะว่าทางกรมราชทัณฑ์เนี่ย
เลือกปฏิบัติหรือเปล่าเนี่ยติดคุกวันเดียวก็ป่วยทันที
ดังนั้นค่ะนายนัสเซอร์ยีหมะแล้วก็นายพิชิตชัยมงคลเนี่ย
ก็เลยไปยื่นหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมค่ะถามคำถามนี้
แล้วบอกด้วยว่าตอนนี้สังคมไม่เชื่อว่านายทักษิณป่วยจริง
เพราะว่าเข้าไปที่เรือนจำเพียงแค่วันเดียวก็ป่วยเลย
อยากให้กระทรวงยุติธรรมต้องทำความจริงให้ปรากฏหน่อย
ไม่เช่นนั้นข้าราชการก็จะตกเป็นจำเลยของสังคม
ด้านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะนายสหการเพชรนรินทร์
ก็ยืนยันว่านายทักษิณยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนเรื่องจะกลับเข้าเรือนจำเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ต้องอยู่ที่คุณหมอประเมินอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้วนายทักษิณก็ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามีนักโทษที่ป่วยฉุกเฉินป่วยวิกฤต
ก็จะมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในเครือข่าย
แล้วอันนี้จริงมันก็เป็นระเบียบที่ทางกรมราชธรรมเขามีการทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบบุคคลสำคัญบุคคลมีชื่อเสียง
ภาพที่ปรากฏต่อสื่อมันก็เลยไม่ได้มาโฟกัสตรงนี้
แต่อย่างไรก็ตามทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าใช้กฎระเบียบเดียวกันมาตลอดนะคะ